ทุกผู้ชมครับวันนี้เนี่ยผู้ที่ลงทะเบียนในโครงการเราชนะ
รับเงินช่วยเหลือจากทางภาครัฐเอาไว้เนี่ยวันนี้จะได้รับเงินงวดแรกนะฮะ
สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนครั้งแรกไม่มีปัญหานะ
ผ่านตามหลักเกณฑ์ทุกอย่างเนี่ยเข้ามางวดแรกวันนี้ สองพัน บาท
ต้องไปใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังค์ อ่าทีเนี้ยวันนี้ปัญหามันคือโอ้โหระบบ ค่ะ
อะไรพวกนี้ใช่ไหมคนเข้าไปเยอะนะครับอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้น
แต่เวลาจะเข้าไปในแอปเป๋าตังค์เนี่ยมันต้องมีการสแกนใบหน้าด้วย
ถูกต้องคล้ายกับเวลาใช้โทรศัพท์มือถือต้องสแกนหน้าอย่างนี้
ไปดูคุณยายท่านหนึ่งค่ะนะฮะเพราะว่าแม่สแกนแล้วมันไม่ผ่านสักที
ใช่ค่ะ
มามาเห็นยังมา
ไหนวะมันไม่ขึ้นอะ อืมใจเย็น
เข้ามาใกล้อีกหาปากไม่เจอ

เข้ามาเข้ามา

เข้ามา
ก็เอาเขานะ

นี่ฮะ
ค่ะคุณยายสแกนเองขำเอง คือลูก

เข้าไปเนี่ยต้องสแกนใบหน้าเพื่อจะดูเรื่องของสิทธิ์เงินเข้ามาแล้วกดยืนยันรับเงินก้อนแรก

แม่ยายหรือยายจะสวยขึ้น

เลยบอกจำหน้าไม่ได้เนี่ยฮะ
คือสแกนเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จนะฮะลูกหลานบอกไม่รู้จะทำยังไง
มีชาวเน็ตคนหนึ่งเขาแนะนำบอกว่ายาย ยายลองทาแป้งหน่อยไหมล่ะ ให้หน้าขาวๆหน่อยแล้วสแกนใหม่
ยายทำตามนะฮะผ่านไม่ผ่านไปดูนะครับ
คุณยายเลยไปทาแป้งหน้าขาวเลย สแกนได้ มันผ่าน
แสดงว่าตอนยายถ่ายรูปครั้งแรกยายอาจจะหน้าผ่องหรือเปล่า
คือเรื่องนี้มีคนไปถามเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะเขาบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าเวลาทาแป้งแล้วหน้าขาวเนี่ยมันมันสว่างขึ้น
ตอนที่คุณยายสแกนตอนแรกมันอาจจะมืดหน่อยค่ะมันไม่ค่อยมีแสงไม่ค่อยมีอะไร
พอหน้าขาวขึ้นเนี่ยก็สแกนได้อันนี้เจ้าหน้าที่เขาชี้แจงมาแบบนี้นะ
ไหมนี่เห็นไหม ผ่านแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับคือ คือมันผ่านแต่มันผ่านแบบ มันก็ยังไม่สำเร็จนะนะมันผ่านแบบแว๊บแว๊บแว๊บ
เอาเป็นว่าหลานเขาเลยบอกเอางี้ดีกว่ายาย ไปทำบัตรประชาชนใหม่เลย
เพราะว่าบางทีเนี่ยบัตรประชาชนของเดิมสีมันซีดจางหรือเปล่า
มันจะได้สแกนใบหน้าได้สำเร็จ พอทำหม่งทำใหม่แล้วอะไรแล้วเนี่ยมันมีการลิงก์ข้อมูลมีอะไรต่อกันเนี่ย ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็จะทำการวิธีลงทะบงลงทะเบียนยืนยันตัวตนอะไรให้ใหม่เนี่ยก็จะได้สะดวกมากขึ้น
ผู้สูงวัยเขาทาแป้งหน้าขาวแล้วก็จะได้สแกนได้ ใช่ค่ะมีคลิปก็มาแบบขำ เอาอย่างนั้นเลยนะ
ได้ไหมอะแอปเป๋าตังก็อย่าล่มได้ไหมอะ